ทีนี้คุณผู้ชมคะคือมีเพจเฟซบุ๊กเพจดาวแปดแฉก
เขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กอะค่ะ
มันเป็นข้อความคล้ายกับว่านี่ยาวหน่อยนะคะ

คุณแม่ของน้องชมพู่คุยกับเพื่อนสนิทค่ะ
แล้วข้อความมันโอ้โหคุณผู้ชมลองดูนะ
มันสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของผู้เป็นแม่แล้วก็ลูกต้องมาเสียชีวิตอะ
ข้อความก็คือลึกแล้วก็เสียใจอยู่
วันที่ลูกแม่ถูกฆ่าตาย
อันนี้คือข้อที่จริงที่พิสูจน์ได้ว่าชมพู่ตาย
จำเลยก็คือพี่เขยก็คือคนในบ้าน
แต่คนกลับไปให้กำลังใจจำเลยกันหมดเลยอะ
เราต้องนั่งมองภาพลูกที่น่ารักเดียวดายในบ้านเพียงลำพัง
เขาจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าเขายังมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเอง
แต่ชมพู่และครอบครัววงศรีชาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย
ต้องยอมรับความสูญเสียสถานเดียวเลย
นอกจากต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อหาความยุติธรรมให้กับลูกที่ตายไปแล้ว
นี่ยังต้องสู้กับสัตว์สังคม
เพื่อหาความยุติธรรมให้กับสามชีวิตที่เหลืออยู่
กับอีกหนึ่งชีวิตที่ตายจาก
แต่ที่เหลืออยู่สามชีวิตเนี่ยคือตายทั้งเป็นนะ
นี่คือการสูญเสียที่โหดร้ายที่สุด
ชีวิตที่เหลืออยู่ก็น่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องสดิ้ง

ทีมข่าวเห็นข้อความนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยสอบถามคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าเป็นแชทที่คุณแม่เนี่ย
คุยกับเพื่อนสนิทคนนึงที่คอยให้กำลังใจคุณแม่ตลอด
แล้วก็ติดตามคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่มาตั้งแต่เกิดเรื่อง
จนทุกวันนี้ก็คุยให้กำลังใจกันมาตลอด

ข้อความนี้คุยกัน ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
รับว่ามันเป็นเรื่องที่อัดอั้นมานาน
เป็นความรู้สึกของแม่ที่ไม่สามารถพูดคุยกับคนในครอบครัวได้เลย
จากคนในครอบครัวต่างก็บอบช้ำ
ถ้าพูดออกไปก็กลัวจะกระทบกระเทือนจิตใจ
เพราะนี่คือการสูญเสียที่โหดร้ายที่สุดของครอบครัว
หลังจากเลื่อนการฟังคำพิพากษาออกไป
แม่บอกว่าก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตปกติ
ทำอะไรไม่ได้ได้แต่รอค่ะ

รอคอยฟังคำพิพากษา ยี่สิบ ธันวาคม สิบนาฬิกานะคะ